ขับรถไปอุ๊ยรถมีปัญหาหรือว่าอยากจะไปเช็ครถ
แนะนำเลยว่าให้ไปที่ศูนย์รถแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
เพราะที่นี่ค่ะเขามีโปรโมชั่นแบบจัดหนักจัดแน่นจัดใหญ่จัดเต็ม

จัดเต็มไหมล่ะ โอ้โห แน่นปัก

หมายถึงภูทุเรียนเหรอจ๊ะน้องใบตองจ๊ะ

รู้จักกันมานานรู้แหละว่ามองอะไร
ค่ะถูกค่ะคุณคิดถูกแล้วค่ะ
และนี่คือโปรโมชั่นสุดพิเศษของศูนย์รถยนต์
เพียงแค่ซ่อมหรือว่าคุณจะมาเช็คสภาพรถ
ก็แถมไปเลยจ้ะทุเรียน
แต่ทุเรียนนะคะคุณหิวทุเรียนขึ้นรถกลับไปแบบนี้

สาวน้อยสาวใหญ่สาวแท้สาวเทียมทั้งหลาย
โอ้โหสะดุดเลยจ้ะสะดุดซิกแพคนี่แหละค่ะคุณค่ะ
อย่างที่เห็นกันไปเพราะว่ามีหนุ่มหล่อกล้ามล่ำมาเป็นพรีเซนเตอร์ทุเรียน
หนุ่มหล่อเขามีชื่อว่าคุณเกมค่ะ
คุณเกมสถาพรเนี่ยนะคะมีฉายาด้วยนะนี่คนนี้
ฉายาก็คือเมสเตอร์ทุเรียน

แล้วหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะฉันไปเข้าศูนย์รถเนี่ย
ฉันจะทำยังไงฉันถึงจะได้รับสิทธิ์โปรโมชั่นจัดหนักแบบนี้ล่ะจ๊ะ
เพียงแค่นำใบเสร็จที่มาใช้บริการนะครับ
มาแลกซื้อทุเรียนในราคาพิเศษนะครับ
ซื้อกี่กิโลก็ได้นะครับนครพิงค์ออกให้ไปเลยหนึ่งกิโลครับ

บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ จ้ะ

หลายคนที่เข้าไปใช้บริการในศูนย์รถแห่งนี้
ก็ได้ทุเรียนกลับบ้านกันไปในราคาที่ย่อมเยาว์นะแล้วก็ยังได้ทุเรียนแถมอีก
กิโลกลับบ้านไปด้วย

อิ่มท้องอิ่มพุง
อิ่มตาแล้วก็อิ่มใจ
มิสเตอร์ทุเรียนทำคนแถวนี้ทุรนทุราย
ขับรถมารู้สึกรถเป็นอะไรไม่รู้
เดี๋ยวขับไปเชียงใหม่ก่อน เอาไปซ่อม

ใครที่สนใจก็ไปเถอะมันมีโปรโมชั่นดีอยู่นะครับ